ผู้ชายวัยยี่สิบเอ็ดไปดูหมอลำอยู่ดีกับแฟนสาวแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
ต้องบอกแบบนี้จริงดูอยู่ดีไม่ได้มีเรื่องกับใคร
แต่สุดท้ายโอ้โหถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาตี
เอาหมวกกระน็อกฟาดจนสลบกลางถนนนะครับ
นี่แหละฮะชายเสื้อขาวเนี่ยร่วงเลยนะฮะ
หลังจากที่ถูกหมวกกันน็อกฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็ถูกกระทืบซ้ำนะครับ
ในวงจรปิดก็จะเห็นกลุ่มผู้บาดเจ็บสามคน
อยู่ข้างรถจักรยานยนต์ที่หน้าวัดทิพย์สันติวันเทศบาลนครอุดรธานี

ดูหมอลำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นานก็ถูกกลุ่มวัยรุ่น สี่ถึงห้า คนกรูเข้ามาทำร้ายชุลมุนต่อสู้กัน
จนกระทั่งนี่ไปต่อสู้กันกลางถนน
และนายเอ็มคนใส่เสื้อสีขาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกหมวกกันน็อกฟาด
สลบล้มทั้งยืนไปเลยแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนายเอ็มเนี่ยเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี

ผมนะกับนางสาวบีมซึ่งเป็นแฟนสาว

หลังดูเสร็จกำลังจะกลับนะเพราะตอนในคลิปเนี่ย
คือเขากำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับนะครับ

เห็นกลุ่มวัยรุ่นรออยู่ฝั่งตรงข้าม

มันมีคนเหมือนด่าแฟนสาวของเขา

ใช่กลุ่มนั้นป่ะฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า

พาเพื่อนยกพวกมารุม

เอาหมวกกันน็อกฟาดที่หัวเขา

ริงแล้วก็ไม่ใช่กลุ่มที่ด่าเธอในงานด้วย
อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่าง
สุดท้ายแฟนเธอก็ถูกหมวกกันน็อกตีหัวจนสลบ
เธอเองเป็นผู้หญิงนะเธอในคลิปก็จะมีเธอนะ
คอยวิ่งช่วยแฟนด้วยโดยที่ไม่กลัวนะฮะ
หลังจากนั้นพอกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุหนีไปแล้วเธอก็พานายเอ็มแฟนหนุ่มเธอไปหาหมอแล้วก็เข้าแจ้งความไว้แบบนี้แล้วก็ที่เจ็บใจอย่างคือตำรวจบอกให้ไปหา
วงจรปิดเอง ก็เลยได้กล้องวงจรปิดตรงนี้มาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะครับ